มีครอบครัวหนึ่งเขาก็กำลังเครียดเหมือนกัน
ครอบครัวนี้อยู่ที่คลองหลวงปฐุมธานีนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่ามีคนในครอบครัวเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
เขาเป็นพนักงานรถไฟเหมือนกัน
แล้วเสียชีวิตเนี่ยตรวจสอบแล้วพบว่ามีเชื้อโควิดสิบเก้า
ปัญหาก็คือว่าชาวบ้านในชุมชนเนี่ย
มองว่าครอบครัวนี้ปกปิดข้อมูลหรือเปล่า
ทำไมไม่บอกข้อมูลทำไมไม่ไปรักษาที่โรงพยาบาล

เสียชีวิตอยู่ที่บ้านแล้วเขาจะติดกันไหมเนี่ย
นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
เราได้รับการเปิดเผยจากผู้ช่วยศาสตราอาจารย์
ดรวิรสักท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตะบนคลองสาม
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี บอกว่าแบบนี้ครับ
เมื่อวานนี้มีชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในตำบลคลองสาม โทรศัพท์มาที่สายด่วนหนึ่งหกหก
บอกว่ามีผู้ป่วยเป็นผู้ชายอายุห้าสิบปี
นอนหมดสติอยู่ในบ้านพัก ทาง อบตคลองสาม
เขาก็ส่งรถกู้ชีพให้ไปดู
พอไปถึงบ้านขณะนั้นผู้ป่วยนอนหมดสติอยู่

แล้วรีบส่งไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
สุดท้ายแล้วผู้ชายคนนี้เสียชีวิตนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบปีนะฮะประมาณห้าสิบปี
พอเสียชีวิตแล้วนะครับมีการตรวจสอบเพิ่มเติม
พบว่าผู้ชายคนนี้มีเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าอยู่ในตัว
ทีนี้พอข่าวออกไปว่าผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
คนนี่แบบวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะคนในชุมชนเดียวกัน
หมู่บ้านเดียวกันบอกทำไมไม่กักตัวทำไมไม่ไปหาหมอทำไมไม่ไปอยู่โรงพยาบาล
ปกปิดข้อมูลมาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านแล้วคนอื่นล่ะบ้านใกล้เรือนเคียงจะทำยังไง
นี่ฮะ เราได้ไปคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ตกลงผู้เสียชีวิตอายุห้าสิบเก้าปีนะครับท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบมาแล้ว
ได้คุยกับลูกชายของผู้เสียชีวิต ลูกชายบอกว่า ทางครอบครัวไม่เคยปกปิดข้อมูลการป่วยของพ่อ
แล้วที่ผ่านมาให้ความร่วมมือกับภาครัฐเป็นอย่างดีนะฮะ
ด้วยการกักตัวเองดูแลตัวเองไม่ออกจากบ้านอะไรพวกนี้ไม่เคยปกปิดข้อมูลเลยนะ
ลูกชายบอกว่าอย่างนี้ พ่อเป็นพนักงานควบคุมหัวรถจักรก็คือขับรถไฟ เป็นพนักงานการรถไฟ
แม่เนี่ยได้ขับรถไปส่ง ขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟรังสิตนะฮะแล้วพ่อนั่งรถไฟไปทำงานที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุเนี่ยนะที่พ่อเสียชีวิตเนี่ยนะฮะมันเริ่มจากช่วงวันที่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมีนาคม สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคมพ่อมีอาการตัวร้อนปวดหัวมีไข้แล้วก็ไอ จนยี่สิบสองมีนาคม วันนั้นพ่อตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอธัญบุรี เพื่อจะให้หมอ
ตรวจดูให้หน่อย ว่าตกลงแล้ว เป็นไข้หวัดธรรมดาหรือว่าจะติดเชื้อโควิดสิบเก้า ตามขั้นตอนการรักษาเขาก็มีการตรวจสอบสอบถามก่อนนะฮะ ซึ่งตอนนั้นพ่อก็บอกข้อมูลกับหมออย่างตรงไปตรงมาทุกอย่างไม่ปิดบังนะพ่อบอกหมอว่าพ่อทำงานแบบนี้ลักษณะแบบนี้ วันๆก็ทำงานแบบนี้ ไม่เคย
แล้วก็ระบุในใบรับรองแพทย์ว่าเป็นไข้หวัด ก็คือเป็นไข้หวัดธรรมดา
หลังจากกลับมาจากหาหมอ พ่อก็ไม่ค่อยมั่นใจ อันนี้ลูกชายบอก
พ่อก็สังเกตอาการตัวเองทุกวันนะฮะ ผ่านไปหลายวันก็ยังมีไข้รุม
อุณหภูมิในร่างกายก็ขึ้นขึ้นลงลงพ่อเลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ขอลางานไม่ออกจากบ้านไม่ไปไหนเลยกักตัวอยู่แต่ในบ้าน
ในบ้านก็มีแม่นะก็คือภรรยาผู้ตายมีลูกชายที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
แล้วก็มีน้องสาวของเขาแล้วก็มีป้านะฮะที่คอยช่วยกันหาข้าวหายาให้พ่อกิน
กระทั่งสองเมษายน ลูกบอกว่าระหว่างที่พ่อนั่งเล่นอยู่ในบ้าน
เมื่อวานนี้นะฮะสองเมษายน อยู่พ่อมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
แล้วก็ช็อกหมดสติไป ลูกก็เลยโทรไปเรียกรถพยาบาล
กระทั่งพ่อก็เสียชีวิตแพทย์ก็มาช่งมาช่วยเนี่ยแหละปฐมพยาบาลสุดท้ายแล้วเสียชีวิต
แล้วแพทย์ก็แจ้งมาว่า ตกลงพ่อเนี่ย ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
นี่นะฮะ ตอนที่เคลื่อนย้ายไปโรงพยาบาลเขายืนยันว่านี่ฮะเจ้า
ทุกคนก็ใส่ถุงมงถุงมือใส่หน้ากากอนามัยอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ
ใส่ชุดป้องกันหมดนะฮะ ที่บ้านเนี่ยบอกว่า ก็ตกใจกันมากอะ
พอรู้ผลจากแพทย์ว่าเอ้า ตกลงแล้ว ที่พ่อเสียชีวิตเนี่ย
ก็คือพ่อติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย ทุกคนยังแปลกใจว่าพ่อไปรับเชื้อมาจากไหน
แล้วปกติก็เป็นคนแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย

ก็คือตอนที่แกเป็นป่วยอะที่แกป่วยสองอาทิตย์อะ
เราไม่ทราบเลยว่าแกป่วยเป็นอะไร แต่วันที่ยี่สิบสองอะ
มีมีนาครับได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลบางประกอบ ครับ
ตรวจแล้วหมอบอกว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาให้ยากลับบ้านมาทาน

ไม่ได้ไปไหนเลย อ่าอันนี้ผมไม่ทราบ
ว่าตอนก่อนที่แกจะป่วยอะแกได้ขับรถไฟไปที่ไหนมาหรือเปล่าตอนแกกำลังทำงานอยู่ครับตอนนั้น
เช้าก็ไปส่ง ที่ สถานีรถใช่ไหม ใช่ ครับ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
ไปที่หัวลำโพงแล้วก็ขับรถจากหัวลำโพงไปที่หัวหิน
แล้วก็จากหัวหินก็ไปที่อะไรนะที่สระบุรีเนอะ
ดังนั้นอะ ที่ เอ่อข้อ ครับ แก่งคอยอะครับ
ไม่ได้ไปสนามมวยพ่อไม่ได้ไปที่สุ่มเสี่ยง ที่สุ่มเสี่ยงเลยครับ
เขาก็เลยเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปติดมาจากไหนอะ
เนี่ยลูกชายเขาก็ยืนยันพ่อก็ไม่ได้ปกปิดอ่า
ไม่สบายไปหาหมอก็บอกหมอทุกอย่างอ่า
ผมทำงานแบบนี้ผมเคยไปที่ตรงนี้ไม่เคยไปแบบนี้แบบนั้นค่ะ
หมอก็บอกว่าก็กลับบ้านก็ดูแล้วก็ไม่ได้ไปที่เสี่ยงอะไร
สงสัยเป็นไข้หวัดธรรมดาหมอก็ให้ใบรับรองแพทย์มาเป็นไข้หวัด
กักตัวอยู่บ้านเพราะว่าก็ไม่ไหวไม่ไปทำงานลางาน
สุดท้ายเสียชีวิตแล้วตรวจว่าอ้าวมีเชื้อโควิดสิบเก้า ค่ะ
เขาก็เลยพยายามจะยืนยันว่าไม่ได้ปกปิดข้อมูลจริง
เพราะตอนนี้เหมือนกับถูกเพื่อนบ้านรังเกียจ
ถูกต้อง เขาก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้
คุณปิดบังกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
เขายืนยันว่าไม่ได้ปิดบังนะครับนายกอบตคลองสามบอกว่าที่ผ่านมาในพื้นที่
ได้ใช้มาตรการเข้มในการให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎของภาครัฐ
ลดการรวมตัวเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า อยู่แล้ว
กรณีที่เกิดขึ้นยอมรับว่าทั้งเสียใจแล้วก็ตกใจ เพราะทางอบตคลองสามก็พยายามทำให้ตำบลคลองสามเป็นพื้นที่ปลอดภัย
ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่นี่พอมีคนติดเชื้ออ้าวเสียชีวิตเลย
รับว่ามันก็ส่งผลต่อขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่หลายคนเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเขวกันแล้ว
เริ่มกลัวแล้วเวลาออกปฏิบัติหน้าที่ว่าจะไปเจอคนที่ติดหรือไม่ติดอะไรยังไง
ทุกคนนี้ก็เรียกว่าก็กลัวกันหมดอะ แต่ก็ขอเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชน ค่ะ
ด้วยการออกพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่โดยเฉพาะหมู่บ้านที่มีคนติดเชื้อและเสียชีวิต
หรือว่าพื้นที่สุ่มเสี่ยงอย่างตลาดนะฮะส่วนเรื่องของคนในบ้านของผู้ตายนะครับ
นายกอบตคลองสามบอกว่าตอนนี้ได้ให้ทุกคนในบ้าน ในครอบครัวนี้ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยนะ สำหรับภรรยาของผู้ตาย
มีโอกาสติดเชื้อโควิดสิบเก้าถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อื
เพราะเขาดูแลใกล้ชิดกันอยู่ในช่วงที่ป่วยอยู่ที่บ้าน
ส่วนลูกชายลูกสาวนะแล้วอีกคนนึงที่เป็นป้าเนี่ยนะ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสังเกตอาการแล้วก็รอผล
เจ้าหน้าที่ที่ไปรับตัวผู้เสียชีวิตตอนที่ไปช่วยตอนได้รับแจ้งนะครับ
มีทีมแพทย์ของสพชสามคน มีเจ้าหน้าที่อบตประมาณสิบคน
ก็เป็นฝ่ายป้องกันแปดฝ่ายประชาสมพันธ์สอง ทั้งหมด
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการถูกกักตัวสิบสี่วัน
พอรับตัวไปเสร็จเรียบร้อยนี่ปรากฏว่าก็ลึงรู้ว่าเป็นไวรัสโควิด
แล้วก็ ภรรยาก็เพิ่งรู้ตอนนั้นสาไอ้ลูกก็เพิ่งรู้ตรงนั้น นะฮะ
นายกก็เพิ่งรู้ตอนนั้นเช่นเดียวกัน และนายกก็มากักบริเวณไว้สาม สามคนนี้นะฮะ
แล้วเสร็จแล้วนายกก็เช็คไปว่าสามคนที่นายกเนี่ยเขาเดินไปที่ไหนบ้าง
ปรากฏว่าเขาเดินไปที่ฝ่ายป้องกัน ป้องกันเรื่องดับเพลิงเรื่องอะไร
นายกสั่งปิดฝ่ายป้องกันให้กักบริเวณป้องกันไว้นะ
แล้วเขาเดินมาที่ ประชาสัมพันธ์ของนายก นายกก็ให้พรรคประชาสัมพันธ์สองคนเนี่ยกักกักไว้
ท่านที่อยู่ในพื้นที่คลองสามนะครับหรือว่าหมู่บ้านเดียวกับผู้ที่เสียชีวิต
เราก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงมาให้แล้วนะครับท่านจะได้เข้าใจตรงกันว่า
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับที่ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยด้วย
เขาบอกว่าหลังจากที่เขารู้ข่าวว่ามีคนเสียชีวิตแล้วก็เป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ในพื้นที่ หมู่บ้านแล้วก็ชุมชนของเขาเนี่ย ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มหวาดระแวง
ไม่กล้าที่จะพูดคุยสูงสิงอะไรกับใครไม่กล้าออกจากบ้าน
จะไปตลาดสดยังแทบไม่กล้าจะไปซื้อข้าวซื้อของซื้อกับข้าว
เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้รัฐบาลเปลี่ยนเวลาเคอร์ฟิลล์ได้ไหม
จากสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยคนที่เราไปสัมภาษณ์มานะ

เขาบอกว่าเอาสองทุ่มไปเลยได้ไหม สองทุ่มถึงตีสี่เลยได้ไหม
ระแวงกันเหมือนกันนะครับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
เรามองว่า ถ้าคำว่าโรคระบาดเนี่ย
สักวันหนึ่งเรานึกว่าสักวันหนึ่งคงต้องถึงตัวเราแน่
แล้วมันก็มาถึงจริงๆอยู่ในตำบลคลองสามตรงไหนก็คือที่เสี่ยงหมด
เราอยากให้กำหนดไปที่สองทุ่มด้วยซ้ำไม่ใช่สี่ทุ่ม
เพราะว่าสี่ทุ่มนี่คนปกติชีวิตมนุษย์มันก็
มันก็กลับบ้านใครบ้านมันอยู่แล้ว
ก็นับว่าเป็นผู้เสียชีวิต
ศพแรกในปฐุมธานีนะครับจากโควิดสิบเก้านะครับพนักงานรถไฟคนนี้นะครับ

จะไปไล่เรียงเหตุการณ์ดูช่วงเวลาดูไทม์ไลน์ของ ผู้ที่เสียชีวิตคนนี้นะครับ
ว่าตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมมาที่เขาเริ่มป่วยเริ่มมีอาการเนี่ย

ทั้งตัวของผู้ตายหรือว่าครอบครัวเขาไปไหนมาไหนบ้าง
จะได้ให้คนที่ได้เจอเจอกันเนี่ยไประมัดระวังตัวเอง
ไปตรวจสอบตัวเองไปกักตัวเองด้วย